ก็วันนี้พบกันสองวันติดนะครับ
วันนี้ได้รับมอบหมายให้มาแถลงเรื่อง
การประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อนะครับ
วันนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ออกประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่อง
ผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ
โดยได้ประกาศรายชื่อพรรคการเมือง และรายชื่อผู้ได้รับการเลือกตั้งเป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ
ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรพศสองห้าหกหนึ่ง มาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปดและมาตราหนึ่งร้อย
ซึ่งกรณีที่ไม่สามารถจัดสรรให้ครบจำนวนตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด
ได้บัญญัติให้คำนวณตามอัตราส่วนที่ ทุกพรรคการเมือง จะได้รับการจัดสรร จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ
เมื่อรวมแล้วไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์วิธีการ และ การคิดอัตราส่วนที่แนบมาพร้อมข่าวนี้จะมีข่าวแจกนะครับ
มีวิธีคำนวณ สิบสี่ หน้า ท่านไม่ต้องถามว่าคำนวณยังไงนะครับ
มีสิบสี่หน้าแจกพร้อมอ ประกาศ ผลการเลือกตั้งนี่แหละครับ
ทางสำนักประชาสัมพันธ์ก็จะมาแจกกำลังผลิตน่าจะเสร็จแล้วล่ะครับตอนนี้ครับ
ในการนี้สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งจึงขอแจ้งให้ ผู้ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อตามประกาศดังกล่าว
รับหนังสือรับรองการได้รับ เลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อตามแบบสสหกทับห้านับแต่วันที่ออกประกาศคือวันที่แปดพฤษภาคมสองห้าหกสองเป็นต้นไป
โดยไม่เว้นวันหยุดราชการระหว่างเวลา แปดจุดสามศูนย์ นาฬิกาถึง สิบหกจุดสามศูนย์ นาฬิกา ณ ห้องประชุม สองศูนย์สาม ชั้น สอง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
อาคารรับประศาสนภักดีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ ถนนแจ้งวัฒนะ และสามารถตรวจสอบ รายชื่อผู้ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในราชกิจจานุเบกษาและเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งครับ
คำนวณตามมาตราหนึ่งสองแปดครับ

ผมผมน่าจะเป็นยี่สิบหกอะ
ไม่รวมพรรคเพื่อไทยเพราะไม่ไม่มีแบบบัญชีรายชื่อครับ
กกตก็ทำหน้าที่ตามกฎหมาย

ไม่มีเหตุผลครับเป็นไปตามกฎหมายครับ
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งถือสูตรนี้
แล้วก็เสนอให้กกตพิจารณาครับ